เมื่อวานนี้เรานำเสนอนะคะคลิปที่มีหญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกแฟนนุ่มทำร้ายร่างกายด้วยการเอามือบีบคอ
แล้วก็กดติดพื้นไว้นะคะแล้วแฟนนุ่มเนี่ยหันมาคุยกับกล้อง
บอกว่าเห็นไหมต้องร้องขอชีวิต
แล้วผู้หญิงก็สำลักหายใจไม่ออกแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าคือหลังจากที่เธอเอาคลิปนี้นะ

เธอบอกว่าที่ทำแบบนี้ตัดสินใจทำแบบนี้ลงไป
เพราะทนไม่ไหวแล้วครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
อยากจะโพสต์เรื่องราวนี้ออกไปเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์
และหลังจากนี้เธอจะไปดำเนินคดี
ตามกฎหมายกับอดีตแฟนนุ่มของเธอนี่นะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ตำรวจค่ะนำกำลังเดินทางไปที่บ้านพักของทั้งคู่
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แต่พอไปบ้านทั้งสองคนยังไม่พบตัวใครเลยนะคะ
ทั้งคู่ปิดโทรศัพท์มือถืออีกติดต่อก็ไม่ได้
แต่เบื้องต้นตอนพอไปถึงบ้านเนี่ย
พบปู่กับย่าของฝ่ายหญิง
ซึ่งปู่กับย่าเล่าว่าเลี้ยงดูหลานสาวมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางกัน
ตอนนี้หลานสาวที่ปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ย
เรียนอยู่ปีสี่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ก็เลยต้องแยกไปอยู่ที่หอพักเพื่อความสะดวกนี้นะคะ
ซึ่งปู่กับย่ายอมรับว่าเห็นคลิปแล้ว สงสารหลานมาก
แล้วโกรธมากเพราะทั้งปู่ทั้งย่าเลี้ยงดูมาไม่เคยตีหลานเลย

แล้วโดนผู้ชายทำแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วเป็นใครมาบีบคอหลานนะคะ
ตำรวจยังบอกด้วยว่าจากการสอบถามปู่และย่ายืนยัน
บอกว่าก็ติดต่อได้อยู่นะ
ใช้ชีวิตตามปกติเพียงแต่บอกว่ารู้สึกกังวล
และไม่อยากออกมาสู้หน้ากับสังคม

ถ้าสภาพจิตใจดีขึ้นเดี๋ยวจะไปพบกับตำรวจนะคะ เคสนี้พฤติการทางคดียังยังไม่ยังไม่ครบถ้วนครับ
ไม่สามารถยังไม่สามารถสรุปได้ว่า พฤติการในคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เกิดขึ้นอย่างไร เพราะวันที่น้องเขามาแจ้งเหตุก็แจ้งเพียงว่าถูกทำร้าย แต่รายละเอียดในการทำร้ายว่าวันเวลาเกิดเหตุเมื่อไหร่ ใช้อาวุธใดหรือไม่ และการที่น้องเขาได้รับบาดเจ็บตามใบแพทย์เนี่ย
มีการต้องรักษาต่อเนื่องถึงขั้นสาหัสไหมนะครับ
ซึ่งในส่วนของพยานหลักฐานส่วนนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคำให้การของผู้เสียหายเอง
ซึ่งน้องเขาก็ยืนยันว่าถ้าเมื่อไหร่สภาพจิตใจพร้อม
ก็จะเข้ามาพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ส่วนก
รณีภาพของอดีตแฟนนุ่มที่สวมเสื้อช็อป
ซึ่งคือระบุว่าเป็นเสื้อช็อปของคณะวิศวกรรมศาสตร์
บอกว่าเป็นเด็กวิศวะของสถาบันแห่งหนึ่ง
ทางสถาบันบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยเป็นนักศึกษา
ศึกษาอยู่แค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะในสาขาวิศวกรรมพลังงาน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาแล้ว
คือพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ